วันนี้มีเสียงวิพากษ์วิจารณ์กันเยอะนะครับ
กรณีที่นักศึกษาสาวคนหนึ่งได้โพสต์ข้อความไปยังเพื่อนในโลกออนไลน์
เพื่อขอรับบริจาคเงินคนละหนึ่งบาท
เธอต้องการหาเงินสามหมื่นกว่าบาทมาผ่อนค่างวดรถยนต์คันหรูนะครับ
หลังจากที่ถูกโจมตีอย่างหนักล่าสุดทำให้หญิงสาวคนนี้ต้องปิดรับการบริจาคแล้วนะครับ
แล้วก็ออกมาชี้แจงผ่านทีมข่าวไทยรัฐทีวีว่าที่ทำไปเพราะรู้เท่าไม่ถึงการ
ไปเจาะประเด็นเรื่องนี้จากรายงานครับ กลายเป็นเรื่องดราม่าในโลกออนไลน์เมื่อมีนักศึกษาสาวหน้าตาดีรายหนึ่งโพสต์เฟซบุ๊กส่วนตัวพร้อม
เขียนข้อความเชิญชวนบริจาคเงินจำนวนหนึ่งบาทเพื่อทำการผ่อนรถหรูแถมยังระบุเลขที่บัญชีธนาคารทิ้งท้ายเอาไว้ด้วย
หลังโพสต์ออกไปไม่นานชาวเน็ตต่างวิพากษ์วิจารณ์ถึงความไม่เหมาะสม
เพื่อไขข้อข้องใจในความคิดของสาวเจ้าของโพสต์ เจ้าตัวยืนยันทำไปเพราะความสนุก
หลังโพสต์ไปเพื่อนก็เข้ามาแซวและโอนเงินมาให้ขำ
แต่ปรากฏว่าเวลาผ่านไปหนึ่งชั่วโมงยอดแชร์เริ่มมากขึ้น
จากหลักสิบไปเป็นหลักร้อยหลักพัน
และเมื่อข้อความนี้ถูกแชร์ออกไปเป็นวงกว้าง
ผู้คนแปลกหน้าก็เริ่มเข้ามาแสดงความเห็นและด่าทอ

นำรูปไปโพสต์ในเพจอื่น
ว่าเธอเป็นคนรวยที่มาหาเงินในรูปแบบของขอทานออนไลน์ สองพัน
และที่ร้ายแรงไปกว่านั้นจนเธอรับไม่ได้
บรรดาเสียป่าทั้งหลายทักข้อความมาขออุปถัมภ์เลี้ยงดู
จนสุดท้ายเธอทนไม่ไหวยอมลบโพสต์
และโพสต์เฟซบุ๊กอีกรอบเพื่อขออภัยในความผิดพลาดครั้งนี้
โดยยืนยันว่าสิ่งที่ทำไปเพราะความคึกขนองและรู้เท่าไม่ถึงการ
อย่างแรกก็คือขอโทษเลยขอโทษจริง
ไม่คิดว่าแบบมันจะเป็นเรื่องใหญ่ขนาดนี้
คือถ้าคนที่รู้จักเป็นคนที่เรียบง่ายมาก

เพราะว่าโลกโซเชียลมันไปไวมากไวมากจริงๆ
ก็พูดพูดแบบเอาหาเอาให้มันดูตลกไง
ก็เลยพูดแบบว่าขอตังค์ผ่อนรถมันก็แบบมันจะดูฮา
มันจะให้มันดูสอดคล้องกันมากที่สุดเพื่อความหา

เธอต้องชำระค่างวดรถเดือนละกว่า สามหมื่น บาท
ซึ่งเท่ากับยอดผู้ติดตามในโลกโซเชียล

หากได้มาคนละหนึ่งบาทจริงการผ่อนรถนี้จะสำเร็จ
ซึ่งสอดคล้องกับเงินในบัญชีของเธอที่มีคนโอนมาให้จริง
โดยมีตั้งแต่ หนึ่ง บาท บางรายให้ สอง บาท ไปจนถึง สิบ บาท
และจากการตรวจสอบในคอมเมนต์มักมีเสียงด่ามากกว่าเสียงชื่นชม
ท้ายที่สุดแล้วตัวเธอยืนยันว่าหากเป็นเพื่อนของเธอ
ก็จะรู้ดีว่าเป็นการอำกันเล่นสนุกสนานตามภาษาวัยรุ่น
ไม่ได้คิดร้ายหรือนำเงินไปทำอะไรในทางที่ไม่ดี
โดยเงินที่เพื่อนเธอโอนมาให้เธอก็ได้โอนกลับคืนไปแล้ว
ส่วนคนแปลกหน้าที่โอนมาได้รวบรวมเงินทั้งหมด
จนขณะนี้มียอดรวมแล้วกว่า สี่พันห้าร้อย บาท
โดยตัวเธอตั้งใจจะนำเงินทั้งหมดที่ได้ไปทำบุญบริจาคให้แก่ผู้ยากไร้ต่อไป
พร้อมยืนยันว่าพื้นเพของเธอเป็นคนมีฐานะเป็นทุนเดิมอยู่แล้ว
จึงไม่มีความเดือดร้อนใดในการต้องมาเร่ขอเงินคนละหนึ่งบาท
แต่อย่างไรก็ตามเธอยืนยันว่าจะไม่ดำเนินคดีใด
กับผู้ที่นำข้อมูลของเธอไปโพสต์หรือส่งต่อเพื่อให้เธอเกิดความเสียหาย
เพราะถือว่าเป็นความผิดพลาดของเธอเองที่เล่นสนุกจนเกินเลย
ทีมข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน